ช่วงเช้าที่ผ่านมานี้กรุงเทพมหานครเริ่มสัมผัสกับอากาศเย็นแล้วนะครับ
ปีนี้อาจจะมาช้าแต่มาช้าดีกว่าไม่มาครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมครับถ้าหากว่ากรุงเทพมหานครเริ่มมีลมเย็นพัดมาแบบนี้
ว่าต่างจังหวัดโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือน่าจะเริ่มหนาวมากกว่า
ส่งข้อความแลกเปลี่ยนมาได้นะครับทางไลน์ของไทยรัฐ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าทั้งคุณรสลินและผมเนี่ย
เตรียมพร้อมแล้วเตรียมจะซักเสื้อกันหนาวนะครับ
แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าอากาศเย็นแบบนี้เนี่ย
จะหนาวนานสักแค่ไหนเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณคุปตนันบอกแล้วว่า
ตั้งแต่วันนี้ไปจะเริ่มสัมผัสกับอากาศเย็น
แต่ว่าจะอยู่กับคนไทยนานแค่ไหนครับคุณคุปตนันครับ

หนาวเย็นสบายแบบนี้จะอยู่อีกนานแค่ไหน
สุดสัปดาห์นี้ได้หนาวอุ่นชื่นใจแน่นอนนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรที่จะไว้วางใจก็คือ
เรื่องของสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีเช้าวันนี้
หลายพื้นที่ครับรวมถึงกรุงเทพมหานคร
คงได้สัมผัสอากาศเย็นกันแล้ว
และคาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อไป สองถึงสาม วันละทีเดียว
เพราะว่าหนึ่งปัจจัยสำคัญอย่างมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีน
หลังจากที่ค่อยแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้
เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงขึ้นแล้วนะครับหลายพื้นที่ได้สัมผัสกับสายลมเย็นในช่วงเช้า
คาดการณ์ว่าจะแผลลงมาปกกลุ่มแบบนี้ไปจนถึงวันที่สิบเก้าธันวาคมนี้
และที่สำคัญก็จะทำให้อุณหภูมิในหลายพื้นที่ลดต่ำลงอีก
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นคาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะลดต่ำลงประมาณ สี่ถึงเจ็ด องศาเซลเซียต
ส่วนในพื้นที่ภาคอื่นนั้นอุณหภูมิก็จะลดต่ำอีกประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียต

วันนี้พบว่าจากการคาดการณ์ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
พื้นที่บริเวณทางตอนบนของภาคอีสาน

พื้นที่เหล่านี้คือบริเวณที่มีอากาศหนาว
พื้นที่อื่นพื้นที่สีเขียวก็คืออากาศเย็น
ช่วงบ่ายวันนี้อากาศไม่ร้อนมากนะครับ
อากาศสบายสูงสุดไม่เกินสามสิบองศา
คำนวณต่อไปในวันพรุ่งนี้พื้นที่สีฟ้ายังปกกลุ่มในหลายพื้นที่
การว่าพรุ่งนี้มีลุ้นอาจจะดิ่งลงไปอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียต
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยและบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น
นั่นก็หมายความว่าโอกาสการเกิดฝนในพื้นที่ภาคใต้ก็จะเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะวันนี้จากการคำนวณพบว่ามีหลายพื้นที่เลยทีเดียว
จะเริ่มมีฝนตกเพิ่มขึ้นแล้วก็ตกชุก
หลายจุดฝนตกอย่างหนักนะครับดังแสดงในกราฟิก
จะสังเกตว่ามีพื้นที่สีเหลืองเกิดขึ้นในหลายพื้นที่

คลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
ดังนั้นชาวเรือที่เจาะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง

นี่คือกราฟิกแสดงปริมาณน้ำฝนสะสม
สังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ดังนั้นประชาชนในพื้นที่ต้องเฝ้าประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างใกล้ชิด
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ถ้าหากเราดูจากกราฟิกการคาดการณ์สภาพอากาศ
วันนี้จะถือว่าเป็นวันที่กรุงเทพอากาศเย็นสบายที่สุดต่ำสุด สิบเจ็ด องศาเท่านั้น
สูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบองศา
พรุ่งนี้อุณหภูมิก็จะเขยิบขึ้นเล็กน้อย
แต่ก็ยังคงทำให้ทั่วไปสภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เช้าค่ำยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นช่วงบ่าย
แดดอาจจะร้อนแรงสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยในช่วงนี้

นั่นคือการรวบรวมสภาพอากาศมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
เอาเป็นว่าโดยสรุปแล้วในหลายพื้นที่นั้นสภาพอากาศแตกต่างกันไปนะครับ
แต่กรุงเทพมหานครใครอยากสัมผัสกับอากาศเย็นตื่นเช้าสักหน่อย

แล้วก็ต้องรักษาสุขภาพด้วยส่วนใครเดินทางไปพื้นที่ภาคใต้
เตรียมด้วยอุปกรณ์กันฝนส่วนใครขึ้นเหนือนั้นช่วงนี้